คุณผู้ชมคะพูดถึงเทศกาลกินเจหน่อยละกัน

หลายคนก็โอ้โหสามารถกินเจได้แบบต่อเนื่องเลย

การส่งเทพเจ้ากลับขึ้นสวรรค์พิธีนี้
ชาวไทยเชื้อสายจีนไปร่วมพิธีกันเยอะเลยค่ะ
นี่ค่ะบรรยากาศบริเวณศาลเจ้านาจาที่อำเภอเมือง
จังหวัดสมุทรสงครามช่วงค่ำเมื่อวานค่ะ
ศิษยานุสิตชาวจีนชาวไทยเชื้อสายจีน
ก็ใส่ชุดสีขาวเข้าร่วมพิธีเผาเรือสัมเภามังกร
เป็นกิจกรรมส่งท้ายถือว่าเป็นการสิ้นสุดเทศกาลกินเจนะคะ
โดยการทำพิธีก็เริ่มจากการเดินทูบถวายเป็นพุทธบูชา
แล้วก็เดินข้ามสะพานสุพมงคลประทีป
เพื่อที่จะไปไหว้ขอพรเทพเจ้าสูงสุดตามความเชื่อ
หลังจากนั้นก็ร่วมกันปล่อยเรือสัมเภา
ที่ประทับเทพเจ้าลงสู่ลำน้ำแม่กลองค่ะ
เรือสัมเภาเนี่ยสร้างจำลองมาจากเรือสัมเภาจริง
เขาก็จะตกแต่งลวดลายเป็นรูปมังกรแบบที่คุณผู้ชมเห็น
นี่น่าจะเป็นเรือสัมเภาที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดแล้ว
ขนาดความกว้างเกือบสามเมตรยาวสิบเมตรสูงหกเมตรนะคะ

ในเรือบริเวณเก๋งเรือก็ถูกตกแต่งด้วยผ้าม่านลูกไม้สวยงาม
มีการประดับโคมไฟโดยรอบเชื่อกันว่าแสงสว่างเนี่ยนะคะ
จะนำพาลูกศิษย์ที่ร่วมถือศิลป์กินเจให้มีความเจริญรุ่งเรือง

แหมคุณผู้ชมบางคนฟังน้ำแข็งไปด้วยแต่ตาเนี่ยมองตัวเลข
เดี๋ยวย้ำให้ตอนท้ายอีกทีนึง
คือสุดท้ายเนี่ยเขาก็หนีที่เห็นไฟลุกขึ้นมาแบบนี้
ทำพิธีเผาเรือสัมเภามังกรค่ะพร้อมกับเครื่องบูชาต่าง

จุดประทัดมูลค่ากว่าล้านบาท
เสียงดังสนั่นไปทั่วลำน้ำแม่กลองเลย
อันนี้คือตามความเชื่อเขาว่าบอกว่าเป็นการส่งเทพเจ้ากลับสู่สวรรค์นะคะ
เป็นการสิ้นสุดเทศกาลถือศิลป์กินเจ
แล้วคนที่มาร่วมงานเนี่ยแน่นอนไม่พลาด
ส่องหาเลขเด็ดเมื่อกี้มองทันใช่ไหม
เลขสามตัวทั้งสองชุดนี่แหละค่ะ
เลขเด็ดเนี่ยอยู่หัวเรือสัมเภาเลขนำโชค

กับท้ายเรือท้ายเรือมีไหมเมื่อกี้ค่ะที่เห็นอีกจุดหนึ่งนะคะ
นี่ เออ นี่ละ ค่ะ เออนี่แหละเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ แปดเจ็ด หกนี่นะ อ๋อเหรอ โอ้มี เลขสองจุด เลย ครับ